สวัสดีคนรักเส้นทั่วเมืองไทยได้เวลาของเล่าเส้นเป็นเรื่องกันแล้วล่ะค่ะ
เจอกันต้นเดือนช่วงเวลากระเป๋าตุงอย่างนี้
เชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากจะพาครอบครัวคนรักและแก๊งสเตอร์ออกไปหาอะไรอร่อยทานกันให้หนำใจกันแน่ๆ
ถ้าคุณกำลังต้องการวันนี้สารัก
ออกไปไกลหน่อยแต่เจอเมนูแปลกใหม่อร่อยแน่ค่ะ
จะมีเมนูอะไรไปชมไฮไลท์กันเลย

แล้วก็กรอง นี่เป็นแป้งขนมจีนเป็นแป้งสดๆที่เรา ทำกันขึ้นมาเลยนะครับคือเราพี่ทำจากข้าวเจ้านะครับ แล้วก็ เอาไปหมักเอาไปโม่ นะครับแล้วก็ไปทำกรรมวิธีการทำให้เป็นแป้งออกมาแบบนี้เป็น แป้งสดๆเลยนะครับเนี่ยที่พร้อมจะบีบทำเส้น อ่าฮะ ครับผมข้าว เจ้า ครับ อือฮึ เขาบอกว่าร้านพี่เนี่ยรวบรวมสปาเกตตี้ไว้มากที่สุดในย่านพระรามสองเลย มีสักกี่เมนูครับ น่าจะอย่างนั้นนะคะค่ะก็ยี่สิบเจ็ดเมนู ยี่สิบเจ็ดเมนูนะครับ เอาล่ะค่ะก่อนจะออกเดินทางจะให้เวลาไปเตรียมวางแผนเตรียม
เตรียมตัวและเตรียมตังค์ให้พร้อมระหว่างนี้ไปเจอกับหัวหน้าทีมนักเล่าเส้นเป็นเรื่องที่ย่านพระรามสองของเราค่ะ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

เองอีกอย่างหนึ่งก็เลยมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จุดเด่นของ

นี้ใช้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้เยอะ เหมือนกัน นะ นะครับผมแล้ววิธีการอย่างไรทำให้น้ำมันใสขนาดนี้ครับ พอหลังจากเดือดแล้วเนี่ยช้อนฟองออกเราก็หรี่ไฟเท่านั้นเองค่ะวิธีการหรี่ไฟก็คือเอาขี้เถ้ากลบ ค่ะ อ๋ อเอ๊ะเทคนิคในการใช้เตาถ่านในการทำน้ำซุปนี่มันต้องมีวิธีการอย่างไรครับใช้ไฟถ่านเยอะขนาดไหนไฟต้องแรงขนาดไหนต้อง

เราจะเอามาลวกหมูสับมัน จะหวานมาก ค่ะพอหลังจากนั้นเนี่ยค่ะหม้อหม้อสำรองที่สองก็จะค่อยๆเติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อยหม้อ นี้ก็จะเป็นหม้อพิเศษ ค่ะค่ะ ครับอืม อ๋อ อ๋ อครับผมแล้วเราต้องระหว่างวันเราต้องเติมถ่านอีกไหม ตลอดเลยค่ะเนี่ยค่ะถ่านค่ะ ใช่ค่ะจนกว่าจะปิดร้านเลย ค่ะ ใช่ ค่ะจนกว่าจะปิดร้านเลยโอ้ก็ คือต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดเลย นะครับผม เตาถ่านหรือเตาอั้งโล่ที่พี่ๆท่านกำลังพูดคุยกันอยู่นี้นะเจ้าคะเป็นเตาไฟดินเผาชนิดหนึ่งที่ชาวสยามของเราได้รับวัฒน
ธรรมนี้มาจากชาวจีนที่เข้ามาทำการค้าขายกับเราในสมัยก่อน ชาวสยามในสมัยนั้นมีวิธีการจุดไฟหลายวิธีด้วยกัน เช่นจุดไฟด้วยหินเหล็กไฟ เป็นการใช้ประโยชน์จากเหล็กคาร์บอน การปั่นไม้ การตะบันไฟ เป็นวิถีภูมิปัญญาโบราณของชาวสยาม โดยวิธีนี้นะคะจะมีขุยไม้ที่ง่ายต่อการติดไฟ หรือผ้าถ่าน ผ้าที่นำ
และนี่เป็นเพียงอุปกรณ์ในการปรุงเท่านั้นนะเจ้าค่ะ
ไม่สามารถตัดสินความอร่อยได้

ร้านไหนที่มีองค์ประกอบครบอย่างนี้
ก็ยืนเป็นที่หนึ่งเรื่องความอร่อยไปได้เลยเจ้าค่ะ
อยู่ที่น้ำซุปต้มยำของเรานะครับอันนี้ทำยังไงครับแม่ครับ
น้ำซุปต้มยำค่ะเราก็ใช้น้ำซุปที่เราต้มไว้เนี่ยค่ะ
คือเอาน้ำซุปนี้ตักแยกออกมา อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็เอาเครื่องต้มยำต้มค่ะแล้วก็กรอง
เครื่องต้มยำก็พวกขิงขาใบตะไคร้ต่างนานาใส่ไปในนี้ ค่ะ
แล้วก็ต้มอีกทีนึง จากนั้นก็กรอง ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ถึงจะมาปรุงด้วยน้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาเราพิเศษยังไงครับ น้ำพริกเผาของเราผัดด้วยน้ำมันรำข้าวค่ะ
คืออันนี้เราผัดเองด้วยเหรอครับ อ๋อทำเองด้วยเลย ใช่ค่ะ ค่ะใช่
ครับผมทำไมใช้น้ำมันลำข้าวล่ะมันดีต่อสุขภาพค่ะ
เรารู้สึกว่ามันดีต่อสุขภาพใช่ค่ะเราก็เลยอยากทำอาหารดีดีให้กับลูกค้าเราทาน
ใช่ใช่อ่า ตอนนี้เอานี้ใส่ไปปั๊บแล้วไงต่อครับ
แล้วก็ใส่นม ปรุงน้ำตาล แล้วไงต่อ ปรุงรสให้ได้เป็นรสต้มยำแท้แท้
มาดูเครื่องต่างของก๋วยเตี๋ยวแล้วบ้างครับมีเครื่องอะไรบ้างครับผม
แล้วก็มีลูกชิ้นค่ะแล้วก็มีหมูทอดค่ะ ค่ะ หมูทอด อันนี้ใช้หมูส่วนไหนครับผม
คอหมูค่ะ แต่ว่าหมูของเราเนี่ยเราใช้หมูพิเศษก็คือปลอดสารเร่งเนื้อแดง คอหมู อ่า
อันนี้หมูเราต้องไปชุบแป้งชุบอะไรไหม ต้องค่ะ
ต้องไปชุบแป้งนะแล้วก็นำไปทอด ใช่เลยแล้วก็ไข่ปอดยาปฏิชีวนะ อ๋อ
ทุกอย่างก็คือเราเลือกสรรวัสดุคุณภาพดีมาให้ลูกค้านะครับผม
ตอนนี้เครื่องต่างเราก็มีแบบนี้นะครับทางร้านมีเส้นอะไรบ้างครับ
เส้นบะหมี่บะหมี่เส้นเล็กวุ้นเส้นเส้นเส้นหมี่ขาว
ก็ครบเกือบทุกเส้นนะที่คนชอบทานอะวันนี้มาทั้งทีขอชิมหน่อยแล้วกันนะครับ กับ ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านออนเซ็น ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านออนเซ็นครับผม

ช่วงหน้าเรามาดูกันสิว่าเมนูจากบ้านเรือนไม้แสนอบอุ่นนี้
จะทำให้เฮียของเราจุกกับความอร่อยที่คุณแม่พินปล่อยหมัดเด็ดใส่เข้ามาในชามก๋วยเตี๋ยวได้หรือเปล่า